คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเกี่ยวกับโลกโซเชียล
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับสัตว์มาเกี่ยวข้องด้วย

พูดชื่อนี้มาแต่ละคนนี่บางคนแขยงขนลุก
แต่คราวนี้คลิปที่จะเอามาให้ดูเนี่ย

นี่บางคนกลัวตุ๊กแกไม่กล้าดูหรือเปล่า
แค่พูดถึงตุ๊กแกผมก็หวาดเสียวแล้วนะ
กลัวแล้วใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้ตุ๊กแก่มันมากัดค่ะคุณผู้ชม
แล้วคนคนนี้เขาพยายามที่จะทำทุกวิถีทางแล้ว
แต่มันยังไม่ปล่อยเขาพยายามทำขนาดไหนไปดูค่ะ
ฉีดยา โอ้ คือกัดเขาวะ ไปหาหมอเถอะ
ไม่ไม่ไม่ โอ้ พอแล้วมันเข้าไป ออกก่อนนะ ดึงดึงออกคนละขางได้ปะ นี่พันละกันนี่ มันก็จะดีไปไม่ใช่ หนีบตรงหัวมันเลยไหม
นี่ปุ้ยถ่ายละ อุ้ย พี่ต๋องหนีบไหมมันหักไหม

มันมันจะยิ่งหนีบ โอ้ย หวาดเสียวน่ากลัว
คุณขนาดเหลือแต่หัวแล้วมันยังกัดไม่ปล่อยเลย
ใช่เนี่ยค่ะแล้วเขาก็พยายามเนี่ย
เอาทุกอย่างเอา อุปกรณ์ ต่างๆมา ง้างปาก ตุ๊กแกมันก็ยังไม่ปล่อย จับมือเบ้าตา มืออะ ได้ไหม
คลิปนี้เนี่ยพอคนเขาเอามาโพสต์เนี่ยนะคะ
ก็มีระบุข้อความว่าโหดจริงตุ๊กแก่โหด

แล้วก็ใช้ยาฆ่าเชื้อเพราะว่าน้ำลายของมันมีเชื้อโรค

มาดูวิธีการกันหน่อยถ้าเกิดว่ามันโชคร้ายจริง

จะง้างปากมันออกทำยังไง นี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อันนี้เขาเอาออกมาได้แล้วเพราะเขาพยายามใช้อุปกรณ์ต่างในการงัดปากง้างปากไงคุณ
ทีนี้เขาบอกว่าถ้าพื้นฐานเลยนะใช้ช้อนงัดปากตุ๊กแก่
แต่บางทีมันตกใจมันอาจจะกัดแน่นมากขึ้นนะคะ
หรือทำให้เกิดเสียงดังก็ได้ตีปี๊เป่านกหวีเคาะข้างฝา
เพราะว่าตุ๊กแกมันเป็นสัตว์ขี้กลัวไงพอเจออะไรดังหน่อย

หรือเอาทั้งหมดเนี่ยไปจุ่มน้ำโดนกัดตรงไหนเอาตัวเอามือ
หรือว่าเอาตัวตุ๊กแกทั้งตัวจุ่มน้ำเลยถ้ามันหายใจไม่ออกมันก็จะปล่อย
หรืออีกค่ะใช้ปูนแดงผสมยาเส้นหรืออาจจะใช้ยาเส้น
หรือว่ากิ่งยี่โถอย่างเดียวก็ได้เอาไปทาที่จมูกตุ๊กแก่
พอมันได้กลิ่นปุ๊บเนี่ยบางทีมันอาจจะเมา
หรือว่ามันไม่ชอบกลิ่นฉุนมันก็อาจจะปล่อยได้เหมือนกัน
แล้วคนไทยเขาก็มีความเชื่อว่าจะต้องเกิดฟ้าผ่า
ตุ๊กแกจะตกใจแล้วก็ยอมปล่อยคลายออกมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้ที่บอกทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ย

แต่ก็มีสัตวแพทย์ออกมาระบุวิธีการช่วยเหลือ
เขาบอกว่าให้เอาไปวางไว้ใกล้กับต้นไม้เงียบ
ตุ๊กแกมันหายตกใจแล้วมันจะปล่อยเอง
แล้วเมื่อไหร่มันจะหายตกใจ คุณ ใช่
เราเนี่ยจะไม่เราจะไม่เงียบเนี่ย

ก็หลอนมากอยู่แล้วอะ แล้วเนี่ยมาแบบเออ
บางคนบอกว่าถ้ามันเกาะตัวเรามันไม่ปล่อยเลยเนาะ